ดีเจคนหนึ่งนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยชื่อดีเจเจมส์บอกว่าไปประสบเหตุเหตุระทึกเลยกลางถนนนะคะ
ชื่อว่าถนนเทพรักษ์นะคะ ตัดใหม่เขตบางเขนแถวแถวสายไหม เขาบอกว่าในขณะที่เขาขับรถพาครอบครัวกลับบ้านเนี่ยไปเจอปัญหาระหว่างรถสิบล้อกับ รถเก๋งสีขาวจนรถสิบล้อก็คือคนขับเนี่ยควักปืนออกมายิงใส่รถเก๋งสีขาวต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะคะ แล้วกล้องที่ติดอยู่หน้ารถบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดแล้วเขาก็เอาลงมค่ะ อาาโพสต์

ค่ะ ป๊า เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า ป๊าอย่าไปใกล้ เฮ้ยป๊าป๊า เนี่ยค่ะ ปั้งปั้งสองนัดได้ยินนะคะ
คุณผู้ชมได้ยินนะคะแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เขาไปจอดรอ
เพื่อที่จะเลี้ยวกลับรถเนี่ยรถสิบล้อมาแล้ว

แล้วเนี่ยค่ะวงกลมสีแดงคือมือของคนขับรถสิบล้อ
ที่เอาปืนออกมายิงใส่รถเก๋งสีขาวนี่นะคะ
คนที่โพสต์คลิปคลิปนี้ก็คือนายนัทปวิทย์กุลกัลยาดี
หรือว่าดีเจเจมส์เขาเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของเขานะคะ
เป็นจังหวะที่เขาบอกว่ารออยู่กำลังจะกลับรถ
ได้ยินเสียงแตรดังยาวขึ้นหนึ่งครั้งก่อน
และเห็นรถสิบล้อเบรกกระทันหันอยู่กลางถนนเลย
จากนั้นรถเก๋งสีขาวแซงขึ้นไป
คนขับรถสิบล้อชักปืนออกมายิงนะคะ
ภรรยาที่นั่งอยู่ด้วยคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงนะคะ
บอกว่าคือเนื้อหาก็คือไม่อยากให้สามี
เข้าไปใกล้รถสิบล้ออยู่ห่างไว้จอดตรงนี้แหละ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถนนเทพรักษ์ตัดใหม่เขตบางเขนค่ะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตเข้ามาดูกันเยอะเลยนะคะ

บอกว่าคนขับรถสิบล้อทำไมทำแบบนี้
การกระทำมันน่ากลัวไม่กลัวกฎหมายบ้างเหรอ
บางคนบอกว่าใจร้อนเกินไปหรือเปล่า
บางคนบอกว่าเอ๊ะน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนแน่นอนเลย
ล่าสุดนะคะจากการสอบถามเจ้าของคลิป
ก็คือดีเจเจมส์เนี่ยเล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่ง

ตอนนั้นพาพันรยากับลูกชายกลับจากย่านสายไหม
ระหว่างที่เตรียมกลับรถหันมองซ้ายมองขวานะคะ
เห็นรถสิบล้อวิ่งมาด้วยความเร็วก่อน
หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีก็ได้ยินเสียงแตรยาว
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ปรากฏตามคลิปเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเรื่องกระทบกระทั่งกันบนท้องถนน
จึงได้ชะลอรถเพื่อให้รถสองคันนี้ผ่านไปก่อน
แต่ปรากฏว่าขณะที่รถเก๋งคันสีขาวเร่งเครื่อง
แซงรถสิบล้อไปจุดที่น่าตกใจก็คือ
มีการยิงกันด้วยเนี่ยนะคะ
ทุกคนพยายามรวบรวมสติจอดอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่เข้าไปใกล้เหตุการณ์แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
แจ้งตำรวจนะคะหลังจากแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาการ์ดออกจากกล้องเลย เอาคลิปส่วนหนึ่ง
ในการติดตามจับกลุ่มตัวคนขับรถสิบล้อ

มากที่ไม่แซงขึ้นไปตั้งแต่แรก เพราะรถมันสีขาวเหมือนกันใช่ไหมฮะถ้าเกิด คนขับรถสิบล้อที่เป็นคนยิงเนี่ยเขาสติไม่ดีพอเขาไม่รู้ว่าใครคือคู่กรณีรถสีขาวเหมือนกันถ้าผมแซงไปแล้วเขายิงผมล่ะ มันอาจจะผิดคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าแบบสติสำคัญที่สุด
จอด จอดรถเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่ควรจะเข้าใกล้ เหตุการณ์ที่มันระทึกขวัญ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ฝ่ายประกันของรถเก๋งคันสีขาว
ที่ปรากฏในคลิปที่ถูกรถสิบล้อยิง

การดำเนินคดีกับคนขับรถบรรทุก
และยังบอกด้วยว่ารถเก๋งเสียหายเล็กน้อยนะคะ

ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
ผู้กำกับการตำรวจนครบานบางเขนบอกว่า

ให้ฝ่ายสืบสวนหาข้อมูลและตรวจสอบเรื่องดังกล่าว
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนขับรถบรรทุก
มาสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ